คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของเมาแล้วขับ

ปีใหม่ที่ผ่านมาหลวงพี่พากันไปฉลอง
ไม่ได้ไปฉลองด้วยการสวดมนต์ข้ามปีนะ
แต่ฉลองด้วยการดื่มจนเมานี่แหละครับ
ถูกตำรวจจับวัดแอลกอฮอล์
โอ้โหแบบนี้ต้องนำตัวไปศึกเลยนะครับ

พอพอพออ่าโอเค

นั่นละได้แล้ว กำลังอ่านผล
กำลังอ่านผลนะครับ ตอนนี้กำลัง สองร้อยยี่สิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ

เพราะว่ากฎหมายกำหนดไม่ให้เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โหหลวงพี่นี่ไปหนักมาจากไหนนะฮะ

คลิปนี้คุณเอกพลนำมาโพสต์ไว้
พร้อมระบุข้อความชวนขำบอกว่า
ทำบุญยามเช้าถวายเครื่องเป่าครับ

คาดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะสังเกตเห็นพระสงฆ์รูปนี้
และสงสัยอะไรบางอย่างจึงขอตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์
และปรากฏว่าเลขทะลุไปเนี่ยแหละฮะสองสองแปด คือ สองร้อยยี่สิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งตามกฎหมายแล้วอย่างที่คุณอาริยาบอก
ไม่ควรมีปริมาณเกินกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ในร่างกายแต่ในกรณีนี้โอ้โห

หลายคนสังเกตเห็นอาการตั้งแต่ยังไม่เป่าแล้วว่า

เพราะยืนแทบไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ
ขณะที่หลายคนในคลิปนี้เห็นแล้วก็บอกคำเดียว
บอกตรงกันเลยบอกว่าศึกเถอะหลวงพี่